ความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีของบริษัทสหพัฒนพิบูล
หรือที่เรารู้จักชื่อว่าสหพัฒน์นั่นเองนะครับนำโดยแม่ทัพใหญ่อย่างคุณบุญชัยโชควัฒนา
ที่นำพาองค์กรให้มีความแข็งแกร่งแล้วก็ยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้
มั่นถือมั่นเรื่องของการทำความดีแล้วก็เดินตามคำสอนของในหลวงราชการที่เก้า
จนประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ ติดตามในถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
บุญชัยโชควัฒนา ประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
ถ่ายทอดความในใจที่ได้เกิดและเติบโตในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีโอกาสเรียนรู้หลักการทรงงานของพระองค์ โดยเฉพาะหลักการทรงงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เห็นได้ชัดจากการเนรมิตพื้นที่ภายในพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เป็นแปลงสาธิตศาสตร์แห่งพระราชา
เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน
สิ่งที่เรา ประทับใจอย่างยิ่งเนี่ยนะก็คือเรื่องของที่ว่าพระองค์ท่าน ทรงงานนะฮะ
ไม่ทรงงานในการไปเยี่ยมราษฎรอย่างเดียวนะฮะ ท่านทรงงานแม้กระทั่งอยู่ในวังสวนจิตเนี่ย
เราจะเห็นว่า สวนจิตเนี่ยมองเข้าไปไม่เห็นตัววัง เห็นแต่โรงงานโรงนมโรงเพาะ
ซึ่งเราไม่ต้องเข้าไปเราก็พอจะทราบนะฮะว่าพระองค์ท่านทำอะไรอยู่
ซึ่งเราเรารับทราบเพียงเล็กน้อยก็ตามเนี่ย แต่รู้สึกว่า ท่านได้ทำในสิ่งที่ พระมหากษัตริย์เนี่ย
ไม่ต้องทำก็ได้แต่ท่านก็ทำ
หลังจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่ความโศกเศ
จับคั่วหัวใจคนไทยทั้งประเทศและคนทั่วโลก
จากวันมหาวิปโยคในวันนั้น
บุญชัยเล่าว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้
นั่นคือเราทุกคนรักและเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่เก้าเหนือสิ่งอื่นใด
หลังจากที่ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วเนี่ย
เราได้เห็นภาพยนตร์นะบันทึกกันต่างๆ
รูปภาพต่างๆที่ท่านพระองค์ท่านได้ทำไปใน ช่วงที่ท่าน
ตั้งแต่ท่านท่านครองราชย์มาเนี่ย บอกตรงๆว่าเห็นแล้วน้ำตาไหล
ผมเห็นที่ไรได้ฟังเพลง หรือให้เห็นภาพยนตร์ทั้งหลาย
น้ำตาซึมแทบทุกครั้ง
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านอยู่เสมอนะครับ
ก็เลยบอกไป ตอนตีหนึ่ง
หลักคำสอนที่พระองค์ทรงเน้นย้ำให้ส่งเสริมคนดี
มันทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและมีความซื่อสัตย์
คือสิ่งที่บุญชัยซึมซับมาโดยตลอด
พระราชดำรัสอันหนึ่งที่ท่านพูดไว้ก็คือเรื่องของ
เราจะทำให้คนดีดีไปทั้งหมดไม่ได้
แต่เราต้องพยายามอย่าให้คนไม่ดีมาบริหารประเทศ

เพื่อประเทศชาติจะได้เจริญก้าวหน้าต่อไป
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฟังครั้งเดียวถึงแม้พูดแบบนั้นไม่ได้

นะครับ ก็เลยพยายามทำตลอดว่า เราต้องหาคนดีๆมาทำงาน
เราต้องไม่ยอมรับคนไม่ดี นะเราต้องให้คนดีมาทำงานให้ได้
คนที่มีความจริงใจต่อประเทศชาติ ขอคนที่จะทำให้ประเทศชาติเจริญ
ความกระตันยูกระตะเวทิตาที่ถูกพร่ำสอนมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่และคุณพ่อ
ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินประเทศชาติ
ที่ได้มีโอกาสเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
คือสิ่งที่ช่วยทำให้ธุรกิจของสหพัฒน์ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและเติบโตด้วยความภาคภูมิใจ
ผมเคยพูดไว้ว่าคุณพ่อเนี่ยนะ ก็เป็นคนที่ คุณปู่กงผมเนี่ยมาจากเมืองจีน
คุณพ่อเกิดในเมืองไทยก็ตาม แต่ว่า คุณพ่อทำธุรกิจจน มีฐานะดีขึ้น
ไม่ดีไปในทุกวันนี้นะฮะ ตอนที่ท่านเรียกว่าพอมีพอกินปั๊บเนี่ยท่านก็บอกเสมอว่า
เราอย่าลืมนะ เราคืนกำไรให้กับสังคม
เพราะว่าสังคมยังมีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะฉะนั้นเราต้องคืนกำไรให้สังคม
อันนี้ผมก็จำไว้ตลอดเวลา จะคืนด้วยวิธีหนึ่งวิธีใดก็แล้วแต่แต่
ผมก็พยายามคืนคืนให้สังคมอยู่เสมอเราได้ผมได้ซึมซับนะฮะ
ความคิดอันนี้มาเป็นเวลานานมาก แล้วก็ไม่เคย เรียกว่าเลิกลา
ในสิ่งที่ต้องทำจะทำต่อเนื่องและทำตลอดไป
บุญชัยกล่าวทิ้งท้ายว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าคือพระมหากษัตริย์ที่ประเสริฐสุด
พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเสมอมา และตลอดไป
เวลามีใครถามว่า พระมหากษัตริย์ในเมืองไทยเป็นยังไง
ถึงแม้เขาไม่เข้าใจแต่เราภูมิใจ

ซึ่งไม่เหมือน พระมหากษัตริย์ในชาติใดก็ทั้งทั้งสิ้นนะฮะ พีรวั
อัธนาคข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน